ของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาบอกคาดการณ์ว่าปลายปีนี้จะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโย
ปรากฏการณ์นี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงหรือว่าเกิดความแล้งนั่นเอง
ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็เลยประกาศเตือน
พื้นที่ แปด จังหวัดด้วย อันนี้จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
ที่จะเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็ระบุว่าช่วงปลายสิงหานี้ล่ะค่ะ
ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมพื้นที่ภาคอีสานนะคะ

ที่การสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสธนช.
พร้อมด้วยนายวัญชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทาน
ก็ร่วมสรุปสถานการณ์เพื่อแก้วิกฤตน้ำท่วม
ช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ค่ะ
ระบุบอกว่าปีนี้การป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
จะมีความชัดเจนในทางปฏิบัติมากขึ้น
ทำให้ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนั้นลดลง
เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานทำงานไปในทิศทางเดียวกัน
เตรียมการกันล่วงหน้าก่อนเข้าฤดูฝน
ส่วนเรื่องสถานการณ์ลุ่มน้ำเพชรบุรีที่เขื่อนแก่งกระจาน

และแม่น้ำเพชรบุรีที่อำเภอเมืองมีแนวโน้มลดลง
ปัจจุบันระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณหกสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ
ไปฟังเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ
มีการคาดการณ์ในอนาคตสิงหาเนี่ยครับน้ำฝนจะมา
ต่อกรกฎากันยาน้ำก็จะมา
เริ่มตั้งแต่เหนืออีสานแล้วก็ไปใต้
เพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำตัวไหนก็ตามที่มีระดับสูงต้องเร่งระบายน้ำ
ที่เขื่อนแก่งกระจานอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ
รับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ด้วยสิ่งแรกๆก็คือเราอยากจะปล่อย
ที่ท้ายเขื่อนแก่งกระจานให้มากกว่านี้ แต่ทำไม่ได้
พยายามเร่งกว่านี้ก็ทำไม่ได้ แม้ว่าจะมีตัวการลักน้ำอะไรก็มาก็ตาม
นะครับ อันนี้คือข้อจำกัด เพราะฉะนั้นการพร่องน้ำ
ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
มาตรวจสอบสถานการณ์แม่น้ำโขงกันบ้าง
ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าพบว่าระดับน้ำเริ่มลดลง
ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา และมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเขื่อนเขื่อนน้ำอูนนะคะปริมาณน้ำที่ไหลเข้าและระบายออก
มีปริมาณที่เสมอกันทำให้น้ำที่ไหลเข้า

ทีนี้จากการวิเคราะห์ปริมาณน้ำฝนสะสม เจ็ด วันที่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร
พบว่ามีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เอ่อล้นตลิ่งและดินโครนถล่มมากเป็นพิเศษ
จังหวัดดังนี้ตามกราฟิกนะคะ
สกลนคร มุกดาหาร ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี
ซึ่งสธนชเตรียมออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ดังกล่าว

และ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ
เฝ้าระวังพื้นที่ภาคอีสานเพราะจะมีฝนตกหนักค่ะ
ขณะที่นายวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ บอกว่า
ยังไงก็ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับกระแสข่าว

เพราะว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ยังไม่มีพายุใดที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเลยค่ะ
ส่วนในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายน

เพราะว่าร่องมรสุมร่องฝนจะพัดผ่านมายังประเทศไทย
ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้น
ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
และจุดวิกฤตอย่างภาคอีสานก็ต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำ

ก็ยังต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนเช่นกันนะคะ
ส่วนภาคเหนือลงมาภาคกลางในลุ่มน้ำเจ้าพระยาขณะนี้
ยังไม่พบปัญหาเพราะว่าฝนไม่มาก
อกจากนี้จากข้อมูลคาดว่าในช่วงปลายปีนี้

ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนลดลง
และไม่รุนแรงถึงขั้นเกิดภัยแรงในปีหน้า
เพราะถือว่าน้ำในเขื่อนยังมีมากเพียงพอนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามต้องเฝ้าระวังเรื่องของ
อุณหภูมิที่จะทะลุถึง สี่สิบ องศาในปีหน้า

แต่ว่าช่วงปลายปีนี้เห็นฝนจะน้อยลง

คือตอนนี้สามฤดูนี้มันเลื่อนกันไปหมดแล้วนะ

ร้อนมากร้อนร้อนเดี๋ยวนี้ก็ฝนน้อยฝนมากฝนมาก